อากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นนะครับได้มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะที่จะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับคองโกวันที่ สิบ ตุลาคม
ธีรศิลป์แดงดากองหน้าจากเมืองทอง กรกฎวิริยะอุดมศิริ แล้วก็สุพนัทเหมือนตา สอง นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ซึ่งสุพนัทเหมือนตานะคะดาวยิงวัย สิบเจ็ด ปีก็ออกมาบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับธีรศิลป์แดงดากองหน้ารุ่นพี่ที่ถือว่าเป็นไอดอลของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากทั้งสุพนัทแล้วก็ธีรศิลป์เคยติดทีมชาติพร้อมกันในศึกฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ว่าในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองเกมแรกสองคนนี้หลุดโผทั้งคู่เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ ก็
ก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามฟุตบอลไทยอย่างตลอดเนี่ยก็จะเห็นภาพของสุพนัทเหมือนตา เขาได้เสื้อของธีรศิลป์แดงดาเป็นชุดแข่งของเมืองทองนะครับ
หลังจากที่มีโอกาสเจอกันครั้งแรกนะครับในช่วงพฤษภาคมที่ ผ่านมานะครับ ใน Kings Cup ก็เหมือนจะได้ลงเล่น ด้วยกันในช่วงท้ายเกมนัดชิงอันดับสามที่เจอกับอินเดียนะครับ ค่ะ
แต่ว่าโอกาสส่วนใหญ่ยังประสานงานกันได้ไม่ดีพอนะครับเพราะว่าวันนั้น ไทยก็เล่นผิดฟอร์มไปด้วยนะครับ แพ้อินเดียไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ใช่ คล้ายๆ ค่ะ
ส่วนทีมชาติคองโกนะคะประกาศรายชื่อนักเตะที่จะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยแล้วนะคะ
ซึ่งกุญซือทีมชาติคองโกนะคะวาวโจฟินโยนะคะก็ประกาศรายชื่อทั้งสิ้น สิบเก้า คนด้วยกัน
ส่วนใหญ่ทั้งหมดของคองโกก็จะค้าแข้งอยู่ในหลีกรองของยุโรป
ที่พอจะมีชื่อเสียงอยู่บ้างก็มีจูเนียมากิเซนะคะกองหน้าจากทีมอัลอาลี
แล้วก็มีปรินส์อีบาร่ากองหน้าวัยยี่สิบสามปี
ส่วนนักเตะตัวเก่าอย่างปรินส์โอเนงเก้กัปตันทีมวัยสามสิบปี

แล้วก็จาวิน เอ็นดิงก้านะคะที่ติดทีมชาติมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบสี่ นัด
สองคนนี้อำลาทีมชาติไปหมดแล้วค่ะ
ชื่อดู สิบเก้า คนนี้ไม่คุ้นสักคนนะครับต้องยอมรับเลยสำหรับคองโก
อย่างสองลายหลังที่พูดถึงไปเนี่ยก็คืออำลาทีมชาติไปแล้ว
อายุเพิ่งจะ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น
แต่ว่าอำลาทีมชาติเร็วก็น่าเสียดายนะครับ
ที่เราอาจจะไม่ได้เจอนักเตะดีที่ถอนตัวไปสำหรับทีมชาติคองโกนะครับ
พูดถึงเกมนัดนี้นะครับระหว่างไทยกับคองโกนะครับ
สำหรับสมาชิกช้างศึกเมมเบอร์สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน

ส่วนแฟนบอลทั่วไปก็ต้องรอหน่อยนะครับ
หลังจากที่เปิดโอกาสให้ช้างศึกเมมเบอร์ได้ซื้อแล้ว
ก็สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีเป็นต้นไปนะครับสำหรับแฟนบอลทั่วไป
ก็ใครอยากจะดูวันพรุ่งนี้เตรียมเอาไว้เลยตั้งแต่ สิบ โมงสำหรับช้างศึกเมมเบอร์

ไทยกับคองโกนะครับจะเตะกันที่ลีโอสเตดียมนะครับวันที่ สิบ ตุลาคมนี้
แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนอีกหนึ่งเกมที่ห้ามพลาดเลยนะคะ
ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะคะ
แข่งหนึ่งทุ่มตรงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
สัญญาณตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งก็เปิดดูยาวไป
วันนี้ชนะทิพย์สงกระสินลงครบ เก้าสิบ นาที
ไม่ได้ลงเล่นทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองนะครับ
ซึ่งในเกมวันนี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในเกมพอสมควรนะครับ
สำหรับชนะทิพย์ช่วยให้ทีมเสมอกับทีมลุ้นแชมป์ได้หนึ่งต่อหนึ่ง

แล้วก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรก

เสียจังหวะกันไปหมดสำหรับกองหลังนะคะ
ส่วนครึ่งหลังเล่นไปได้ห้านาทีนะคะ
ลูกนี้แข็งแกร่งเลยนะครับโดนเบียดแต่เอาไม่อยู่นะครับ
ก่อนจะกระดกบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูเข้าไป
นาทีหกสิบเก้านะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวะสำคัญนะครับ
ถ่ายบอลไปมานะครับยิงลูกนี้ติดแล้วก็มีโอกาสเปิดไปเสาสองนะครับ
ไม่ได้ประตูขึ้นนำจบเกมก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ
หลังจากนั้นค่ะอีกสามนาทีมาได้ประตูที่สองนะคะ
เร็วมาก สิบ นาทีนำแล้ว สองศูนย์ นะคะ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
ที่ชนะไป สามหนึ่ง ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสี่ ส่วนกัมบะมี สามสิบเอ็ด แต้มเท่าเดิม

ส่วนวันนี้นะคะฟุตบอลไทยก็มีการแข่งขันกันเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า

เป็นแชมป์แรกของฤดูการนี้นะครับ

ศรีสะเกดเจอกับสุราธานีนะครับ

เกมนี้นี่เลื่อนขึ้นมาจากสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ

ว่าศรีสะเกดแพ้จะตกชั้นทันที
และอีกคู่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

เป็นเกมนัดตกค้างจากนัดที่ สิบสี่ นะครับ